ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดมหาสารคามกันหน่อยนะคะ
พ่อคนหนึ่งร้อนใจมากลูกสาวไม่กลับบ้าน
ก็ออกตามหาว่าลูกสาวไปไหนไปอยู่กับเพื่อนที่ไหนหรือเปล่า
สุดท้ายมาเจอว่าลูกสาวไปผูกคอตายอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะ

เมืองต้นพ่อบอกว่าลูกสาวเป็นคนเงียบ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ปัญหาเรื่องเงินก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าพ่อแม่ก็ส่งเงินให้ใช้ไม่เคยขาด
แต่เบื้องต้นพ่อแม่ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพเมืองมหาสารคามได้รับแจ้งมาว่า
มีผู้หญิงผูกคอตายอยู่ที่หอพักในซอยศรีสวรรค์ดำเนิน ยี่สิบเก้า
ตำบลตลาดในอำเภอเมืองก็รีบไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารหอพักสามชั้นนะคะ
พบร่างนางสาวขวัญนภาวังหอมวัยยี่สิบเอ็ดปี
นักศึกษาชั้นปีสี่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม
สภาพก็คือผูกคอตายในห้องน้ำชั้นล่างของหอพักค่ะ
สภาพศพใส่เสื้อยืดสีชมพูกางเกงยีน
เชือกผูกกับก๊อกน้ำแล้วก็นั่งลงกับพื้น
ข้างมีขวดน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่ด้วยนะคะ
เวรมาชนะสูตรพบว่า
นางสาวขวัญนภาเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบห้าชั่วโมงแล้ว
แล้วก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
มีแค่รอยที่คอที่เกิดจากการผูกคอ
ลักษณะก็คือมือสองข้างเนี่ยกำที่เชือกตรงคอเอาไว้แน่น

สอบถามแม่บ้านที่เป็นคนพบศพคนแรกบอกว่า
เข้ามาทำความสะอาดห้องน้ำช่วงเช้าแล้วก็มาพบศพ

พอเจ้าหน้าที่เปิดกล้องวงจรปิดดูค่ะ
ก็เห็นนางสาวขวัญนภาเนี่ยเดินมา

เนี่ยจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลงจากรถ
ประมาณสักบ่ายโมงเกือบสี่สิบนาทีได้เนี่ยค่ะ

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกจากหอพักนี้อีกเลยนะคะ
ซึ่งหอพักนี้ไม่ใช่หอพักของนางสาวขวัญนภาเอง

เพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่านางสาวขวัญนภาโทรมาว่าจะมาหา

ก็เลยบอกให้ไปเอากุญแจสำรองกับแม่บ้าน
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้รู้ข่าวอะไรเพื่อนไม่ได้ติดต่อมาอีก

แม่บ้านโทรมาบอกว่าเออมีคนผูกคอตาย
แล้วก็เลยรีบกลับมาดูก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าเพื่อนจะคิดสั้นแบบนี้นะคะ
ส่วนพ่อของผู้ตายนะคะในชวนวังหอม
ก็เป็นชาวตำบลแวงน่านอำเภอเมืองนี่แหละค่ะ

เพราะลูกสาวไม่กลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

เจอลูกกลายเป็นศพแล้วอะค่ะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมีมูลเหตุจูงใจจากอะไรได้บ้าง

ก็ไม่ได้ติดใจการตายในครั้งนี้นะคะ